แล้วถามกลับไปที่ลุงตู่อีกครั้งหนึ่งต้องการที่ปรึกษา

ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเสนอตัวเป็นที่ปรึกษาค่ะ

บอกว่าการที่จะให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะ

ตัวของคุณประยุทธ์จันโอชา

อย่าให้คนไทยเป็นหนูทดลอง
คนที่เป็นผู้นำลองฉีดก่อนเลย

เมื่อวานนี้คุณทักษิณชินวัฒน์นะฮะ
หรือที่เรารู้จักกันว่าโทนี่วูซัมนะฮะ

แต่ดิฉันเนี่ยสกัดเอามาให้เนื้อเน้น
พูดทั้งหมดสองชั่วโมงสิบสี่นาทีคุณผู้ชม

คุณโทนี่ยืนยันนะคะว่ากลับไทยแน่

อันนี้ติดค้างไว้ก่อนนะเดี๋ยวขยายความต่อ

คุณโทนี่บอกเลยเสนอตัว
พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

บอกว่าพี่พี่ผมขอปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้หน่อยนะ
แล้วผมก็ยินดีช่วยช่วยเลยครับ
เพราะว่าตู่เขาเป็นรุ่นน้องผมนะครับ
ตอนผมเป็นนายกเนี่ยก็ยังเป็นพันเอกนะครับ
อยู่ในวังทำงานอยู่เป็นองครักษ์
ก็รู้จักกันดี แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย
หรือโทรศัพท์คุยก็ได้ปรึกษากันได้
ผมเนี่ยยินดีให้ความเพราะว่าผมก็เป็นคนที่
คนเคยเป็นอดีตนายกมาเนี่ยนะ
ไม่รักบ้านเมืองไม่รักประชาชนนี่โง่แล้ว
ช้าที่สุดเนี่ยยุบสภาเนี่ย
ช้าที่สุดเนี่ย น่าจะไม่เกิน มกรากุมภาเนี่ย

เว้ยเอาละ เว้ยพวกเรา แล้วไป เลือก
มีความหวังกันแล้ว เว้ยมกรากุมภา อืม

หายแวบเลยเรียกตู่เราต้องเรียกลุงทุกคำเลย

ตทสิบรุ่นเดียวกับท่านอนุพงศ์เผาจินดา
ใช่ค่ะเขาบอกว่าตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
หมายถึงโทนี่เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้น

เขานับพี่นับน้องยินดีให้คำปรึกษาแบบนี้
ลุงตู่ว่าไงลองถามใจเธอดูนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ถามว่ามันเป็นประเด็นนี้ได้ไง
เป็นประเด็นที่คุณโทนี่จะกลายมาเป็นที่ปรึกษาลุงตู่ได้ยังไง
เสนอตัวมายังไงนะฮะมันมีคนคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เข้าไปฟังในคลับเฮาส์นี่แหละคือแคร์เขาจัด
ปรากฏว่ามีคนหนึ่งถามว่ามันมีประเด็นนะ
ถ้าเกิดว่าหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ควรที่จะเปลี่ยนม้ากลางศึก
เรื่องนี้คุณโทนี่ว่าไงนะคุณโทนี่บอกว่าคืออย่างนี้
คือผมเนี่ยนะยินดีให้คำปรึกษา
ยินดีให้คำปรึกษาไม่ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีหรอก
ถ้าเกิดว่าลุงตู่ต้องการที่ปรึกษานะจะโทรมาคุย
มันมีประเด็นหนึ่งที่คนก็ถามว่า
ไอ้สบคมันยังจำเป็นต้องมีไหม

แล้วให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นแม่งาน
แล้วให้นายกคือไปคุมอีกทีหนึ่งแล้วก็กระจายงานกัน
คือถ้าเกิดว่าคุณอนุทินไม่ได้เรื่องก็ปรับออก
ปรับคอรมอถ้าปรับคอรมอลแล้วยังไม่ได้เรื่อง
ก็ต้องปรับที่นายกนายกเองก็ต้องยอมรับ
แล้วก็ใจกว้างที่จะเปิดรับคำวิพักษ์วิจารณ์
ก็คือต้องยอมรับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้นะคะ

การยุบสภาเนี่ยคือรัฐบาลลุงตู่น่าจะอยู่ไม่ครบเทอม
ถ้าช้าสุดก็คือไม่เกินเดือนมกราคม
อย่างเร็วที่สุดปีนี้ด้วยซ้ำนะคะ
แต่คุณโทนี่บอกว่าถ้าอยากจะอยู่ครบเทอมนะ

หน้าหนาใจดำใช่ไหมถ้าแปลลงตัว

จริงหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาสอนให้คนรู้จัก
ภาวะความเป็นผู้นำ
รู้จักศิลปะในการบริหารจัดการ
รู้จักตัวเองรู้จักอินเนอร์ของตัวเอง

แล้วก็บังคับให้คนทำตามให้ได้
รู้จักใช้งานคนอะนะฮะ

อีกหนึ่งประเด็นคนไทยที่อยากจะรู้เลยนะคะ
สรุปแล้วครั้งก่อนที่

แล้วมีคนไปถามว่ากลับจริงไหม

คุณทักษิณบอกผมกลับแน่
มาลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิคน

ลงประตูไหนจะได้ไปต้อนรับถูก

ลงประตูไหนเมื่อไหร่อย่างไร

ที่แน่ออกประตูหน้า

เดี๋ยวนะ มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ คือถ้ามันง่ายกลับมา นี่ไง
อนนี้เลย นี่ไงใน Twitter แฮชแท็กเมื่อสักครู่เข้าไปดูแฮชแท็กพี่โทนี่กลับไทยแน่ขึ้นอันดับหนึ่งเลย เหรอฮะ โอ้ยน้องปุ้ยอ่านไปเนี่ยนะคอมเมนต์อ่านไม่